วันนี้ความจริงแล้วข่าวสารมีหลายเรื่องนะฮะ แต่ว่าข่าวใหญ่ข่าวด่วนที่สุดเกิดขึ้นช่วงเย็นที่ผ่านมาคือเหตุเพลิงไหม้แถวแถวห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ค่ะ ใช่ค่ะ
แยกราชประสงค์นะคะ ก็ปรากฏว่ามีทั้งคนบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
ตอนนี้ก็กำลังตรวจสอบพื้นที่กันอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ ท่ามกลางการเดินทางกลับในต่างจังหวัดของคนในกรุงเทพ
ค่ะวันนี้รถตกรถติดเยอะแยะไปหมดนะฮะตรงจุดตรงนี้ที่เกิดขึ้นก็ทำให้รถติดเพิ่มเติมขึ้นไปอีก
ค่ะแล้วก็ขอความร่วมมือว่าหลีกเลี่ยงเส้นทางถ้าไม่จำเป็นต้องผ่านบริเวณนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็กำลังเคลียร์เส้นทางอยู่ด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
สงบลงเรียบร้อยแล้วก็อยู่ในส่วนของการฟื้นฟูแล้วก็ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
ครับเดี๋ยวเราจะตรวจสอบเรื่องนี้กันเป็นเรื่องแรกของวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ท่านไหนที่อยู่ในพื้นที่แถวนั้นบ้าง ตอนที่เกิดเหตุ
หรือว่าออกมาแล้วหรือนักขณะนี้ก็อยู่ใกล้
ส่งข้อความมาบอกหน่อยนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง นะคะ
ส่งข้อความมาทางไลน์ของไทยรัฐค่ะแล้วก็ดูเราได้ผ่านทางเฟซบุ๊กนะคะ
ในเพจไทยรัฐทีวีค่ะ ครับนี่เป็นภาพกลุ่มควันนะฮะ
แล้วก็ไฟที่ออกมาจากบริเวณพื้นที่ของห้างเซ็นทรัลเวิลด์ห้างใหญ่ใจกลางกรุง
ใช่ค่ะช่วงเย็นสักเวลาประมาณสิบเจ็ดนาฬิกากว่านะคะ
ตอนแรกที่เห็นภาพก็ยังไม่สามารถบอกได้ชัดเจนว่าไฟไหม้เกิดขึ้นในส่วนของศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์
หรือในส่วนของโรงแรมเซ็นทาราเพราะว่าเป็นจุดที่เชื่อมกัน
คือตึกอยู่ติดกัน เขามีหลายกลุ่มหลายอาคารแถวนั้นนะฮะ
แต่แน่นอนว่าความอลละหมานวุ่นวายเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่แล้ว ใช่ค่ะ
เนี่ยฮะก็ต้องกันคนออกจากห้างรถราแถวนั้นปกติก็ติดอยู่แล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็จุดที่เห็นควันไฟออกมานะคะลองนับดูตั้งแต่แรกที่เห็นภาพ
ก็คือประมาณชั้นเจ็ดชั้นแปดครับคือที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิร์เนี่ย
ที่ชั้นเจ็ดจะมีจุดเชื่อมก็คือถ้าเดินออกไปที่ลานจอดรถ
จะแยกไปอีกตึกหนึ่งซึ่งจะมีลิฟต์แล้วลิฟต์ตรงนั้นเนี่ยสามารถเชื่อมไป
ที่โรงแรมเซ็นทาราได้ครับดังนั้นชั้นเจ็ดชั้นแปดจะเป็นจุดที่เชื่อมกันได้นะคะ
แล้วก็ชั้นเจ็ดเนี่ยจะเป็นร้านอาหารเป็นโรงหนังเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต
ชั้นเจ็ดเนี่ยคนเยอะมากนะคะ ชั้นแปดก็จะเป็นในส่วนของฮอลที่เขาจัดคอนเสิร์ต ครับ
จัดงานแสดงสินค้าต่างต่าง แล้วก็ชั้นเจ็ดชั้นแปดชั้นเก้าเนี่ย อืม
โรงภาพยนตร์อยู่สามชั้นเลยนะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าควันไฟเนี่ย ครับ
เข้าไปในโรงภาพยนตร์ด้วยนะคะก็ต้องให้คนที่ดูหนังอยู่รีบออกมา
จากโรงหนังอะ วันนี้เขาก็มีงานอีวงอีเวนต์อะไรด้วย นะฮะ ค่ะ
ดาราศิลปินก็ไปหลายคนนะคนที่อยู่ในห้าง
ก็รีบขับรถออกจากห้าง บางคนโพสต์ข้อความหลังจากออกมาได้ ใช่ค่ะ
บอกโอ้โห รถแทบจะชนกันตายก็มี อืมอันนี้คือภาพบรรยากาศในห้างนะคะ
ช่วงขณะที่กำลังอบพยพคนออกมา โอ้โหเนี่ยฮะ แต่หลายคนบอกว่า
ไม่ได้ยินสัญญาณเตือนไฟไหม้ ใช่ค่ะอันนี้เป็นคำถามที่
รอคอยคำตอบอยู่นะคะต้องให้ทางห้างชี้แจงนะคะ
เพราะว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์หลายคนเลยจริงจริงพูดว่าสัญญาณเตือนไม่มีอืม
บางคนบอกว่าระบบการจัดการหลังจากเกิดเหตุเกิดขึ้นเนี่ย มันวุ่นวายไปหมด
คือถ้าจะเอาตามเอกสารจากแผนกประชาสัมพันธ์ของบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาเนี่ยนะคะ
เขาชี้แจงว่าสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที
เกิดกลุ่มควันบริเวณช่องท่อระบายควันชั้นแปดของศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิร์ด
ทางศูนย์ได้ทำการอบพยพคนออกจากพื้นที่ทันที ควบคุมกลุ่มควันได้สำเร็จ
ภายในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีซึ่งก็มีผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครลงพื้นที่ไปด้วย
ก็ให้ข้อมูลที่ใกล้เคียงกันผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครบอกว่าต้นเพลิงเกิดจากชั้นแปด
ห้องเก็บเอกสารนะคะอืม คือรถกระเช้าที่จะเอามาช่วยผู้คนเอามาฉีดน้ำดับเพลิงเนี่ย
ต้องเปลี่ยนคันนะฮะค่ะเพราะว่าทีแรกก็สูงไม่พอนะครับ
เหตุการณ์ในครั้งนี้มีทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตส่วนจุดเกิดเหตุณขณะนี้
ตามรายงานก็คือสามารถควบคุมไฟได้แล้ว แต่การเคลียร์พื้นที่เนี่ยจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวต้องตรวจสอบกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ระเบิดด้วย ตัวเลขผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต
ขณะนี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นจากเดิมเมื่อช่วงเย็นที่ว่าเสียชีวิต๑เจ็บ๑หรือว่าเจ็บ๒ตอนนี้ไปเสียชีวิต๓แล้ว
ค่ะ เจ็บอีกหลายคนนะครับ สถานที่ตรงจุดเกิดเหตุ ก็ต้องรอตรวจสอบว่าตกลงมันอยู่ตรงไหนกันแน่
จากเบื้องต้นที่บอกว่าอยู่ที่ในส่วนของโรงแรมไม่ใช่ส่วนของห้างใช่ไหม สุดท้ายมาบอกว่าคือส่วนของห้างนะคะ
ทางทางห้างเองก็ชี้แจงว่าเป็นส่วนของชั้นแปดของศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิร์นะคะ เป็นศูนย์การค้า
ใช่ค่ะไม่ใช่โรงแรมเซ็นทารานะคะ
เอาละครับทุกผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะไปดูความคืบหน้ากันก่อน
ค่ะนะเดี๋ยวมาไล่เรียงอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
คุณพลอยสจิฤทธิสินนะครับอยู่ที่จุดเกิดเหตุ ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับใช่ค่ะ

ติดตามจากรายงานสดของคุณพลอยสจีครับ
ค่ะและขณะนี้นะคะดิฉันค่ะก็ได้ยืนอยู่ที่บริเวณจุดเกิดเหตุเพลิงไหม้นะคะ
บริเวณหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลค่ะซึ่งขณะนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ค่ะก็อยู่ระหว่างระบายควันนะคะที่บริเวณชั้นเจ็ดค่ะ
เพื่อที่จะเข้าไปตรวจสอบทรัพย์สินนะคะยังบริเวณด้านในค่ะ
หลังจากที่ใช้เวลานานกว่าสองชั่วโมงนะคะเพื่อที่จะดับแสงเพลิงที่เกิดขึ้นค่ะ
เมื่อตั้งแต่ช่วงเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา
ค่ะ ขณะนี้นะคะบรรยากาศโดยรอบค่ะ
เจ้าหน้าที่นะคะก็ได้มีการกันผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องนะคะ
ห้ามเข้าไปยังบริเวณนี้นะคะซึ่งทางตำรวจนครบานค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะก็ได้มีการเข้ามาดูแลรักษาความปลอดภัยที่บริเวณนี้ด้วยค่ะ
ซึ่งจะเห็นได้ชัดนะคะว่าตอนนี้ค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยนั้นก็ได้มีการนำรถกระเช้านะคะ
ที่มีความสูงค่ะเข้าไปยังด้านในแล้วนะคะ
เพื่อที่จะส่งเจ้าหน้าที่เข้าไประบายควันเพิ่มเติมค่ะ
เนื่องจากว่าบริเวณด้านในตัวอาคารนะคะยังคงมีกลุ่มควันเป็นจำนวนมากค่ะ
โดยเหตุการณ์นี้นะคะเบื้องต้นค่ะเพราะว่ามีผู้กระโดดหนีไฟนะคะ
ลงมาล่างกระแทกพื้นแล้วก็อยู่บนค้างอยู่บนหลังคานะคะ
บริเวณชั้นสองด้วยนะคะซึ่งต่อมานะคะ
ก็ทราบว่าได้เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ
ก็ได้มีการเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยค่ะค่ะและขณะนี้นะคะ
ดิฉันค่ะก็ได้อยู่กับนะคะผู้เห็นเหตุการณ์คนนึงนะคะ
ที่เขาได้อยู่นะคะขณะที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็ได้กลิ่นนะคะ
ควันไฟนะคะก่อนที่จะวิ่งหนีออกมายังบริเวณด้านนอกค่ะ
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันค่ะสวัสดีค่ะคุณมี่ค่ะ
คุณพี่ช่วยเล่าเหตุการณ์ตอนนั้นให้ฟังหน่อยค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะคุณพี่
ช่วงนั้นนะคะก็คือพี่อยู่ที่ชั้นสองบริเวณร้านซาร่าก็คือมาช้อปปิ้งปกตินะคะ
แล้วทีนี้เนี่ยได้กลิ่นได้กลิ่นเหมือนเหมือนควันเหม็นควันนะคะ
แล้วทีนี้เนี่ยก็แบบต่างคนก็ต่างมองหน้ากันว่ากลิ่นอะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ระหว่างนั้นพี่ก็หันไปด้าน ทางร้านจะมีประตูสองทาง
ประตูด้านด้านข้างหน้าเนี่ยจะจะเป็นเหมือนคนเดินปกติ
แต่ว่าด้านข้างข้างเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนบันไดเลื่อนพอทีนี้เนี่ย
พอพี่มองไปที่บันไดเลื่อนแล้วมันมีกลุ่มคนแน่นหนาแน่นมากพี่ก็คิดว่าแบบ
แต่มันยังไม่มีใครพูดว่าไฟไหม้หรืออะไรแต่ว่าตามสัญชาติยาน
ก็ต้องแบบก็ต้องวิ่งตามเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อ่า
บันไดเลื่อนก็ลงมาเรื่อยเรื่อยลงมาลงมาจนถึงประมาณช่วงนั้นก็เหม็นนะคะ
ประมาณบีหนึ่งที่พี่รู้ว่าบีหนึ่งเพราะว่ารู้สึกว่าตรงประตูอ่า
ประตูควันมันจะเข้ามาเยอะอาจจะเป็นเพราะว่าอ่า
เครื่องดูดควันค่ะเอาลงมาข้างล่างใช่ไหมคะพี่ก็เลยรู้สึกว่าแบบ
มันต้องตัดสินใจแล้วเพราะตอนนั้นน่ะหนึ่งพี่ไม่ได้ยินใครพูดว่าอะไร
แต่รู้ว่าไฟไหม้ไฟไหม้ ก็ไม่รู้ว่าจะต้องจะจะขึ้นกลับไปชั้นจีออกไป
หรือว่าจะลุยควันออกมาแต่ในความในความรู้สึกพี่
ที่คิดว่าต้องลุยออกไปเพราะว่าคาดว่า บีหนึ่งอะน่า
เป็นลานจอดรถมันไม่น่าที่จะไฟไหม้ที่ที่รถอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนตอนนั้นตอนเกิดเหตุเนี่ยค่ะทางห้างได้มีเสียงเตือนของไฟหรือว่า
ได้มีสปริงเกอร์ที่ฉีดน้ำหรือว่ามีควันไฟหรืออะไรตรงนั้น
ขึ้นมาหรือยังอะคะถ้าเสียงเนี่ยพี่ไม่ได้ยินนะคะ
ว่าว่ามีเสียงสัญญาหรือเปล่า น้ำก็ไม่มีอะค่ะ
ถ้าถ้าเป็นชั้นสองเนี่ยมันไม่มีแน่นอนแต่ทีเนี้ยพี่ก็พี่มาถึงบีหนึ่งอะ
ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเยอะมากมากควันดำจนเราแสบตา
มันก็น่าที่จะมีมีเสียงหรืออะไรพี่เห็นแต่ยามที่เขาบอกว่าอ่า
มีไฟฉายแล้วก็บอกเราบอกว่าให้วิ่งไปทางนู้นทางออก
พี่ก็เลยแบบก็เลยต้องวิ่งค่ะค่ะแล้วเจ้าหน้าที่หรือว่าเอ่อ
ทางของรอปภของห้างหรือทางห้างได้มีการประกาศว่าเอ่อ
ตอนนี้เกิดเหตุฉุกเฉินหรือมีสภาวะฉุกเฉินหรือไฟไหม้
ให้คนเนี่ยออกไปจากนอกห้างเขาได้มีการบอกไหมคะ
ตอนนั้นเนี่ยตะโกนเนี่ยพี่พี่คิดว่า มันเหมือนแบบ
ไม่ได้ตอนนั้นไม่ไม่ได้ยินนะคะแต่รู้แต่สัญชาติยานอะ
ตอนบีหนึ่งอะรู้แล้วล่ะว่ามันไหม้ แล้วก็แต่เขาบอกทางออกว่า
วิ่งไปทางนี้วิ่งไปทางนี้ค่ะ แล้วพี่ก็ก็วิ่งออกมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแสบตาเหมือนกัน แต่ก็เลยแบบรู้สึกว่าต้องตัดสินใจออกเลยค่ะ ค่ะ
ตอนที่วิ่งหนีออกมาได้แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างคะพี่ ตอนนั้นน้องแบบพี่ก็
มันก็ตื่นเต้นแล้วก็ตกใจมากมากแล้วก็แบบรู้สึกตอนที่ระหว่างวิ่งอะ
ได้ยินเสียงระเบิดนะคะ เราก็แบบรู้สึกแบบกลัวด้วย
ก็ก็คิดเหมือนกันว่าถ้าสมมุติว่าเป็นคนอื่นที่เขาอยู่ในส่วนอื่นของห้างเนี่ย
เขาจะทำยังไง แต่พี่อาจจะอยู่ในช่วงที่แบบมันอาจจะปลอดภัย
ไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่เกิดเหตุนะคะอืมค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
โชคดีที่ว่าไม่เป็นอะไรค่ะก็อย่างที่ที่ฉันบอกนะคะว่าขณะนี้นั้นนะคะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะก็ได้เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งภายหลังจากการตรวจสอบนะคะท่านค่ะก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ
ต่อสื่อมวลชนค่ะว่าที่เกิดเหตุนะคะเป็นบริเวณห้องเก็บเอกสารชั้นแปดค่ะ
บริเวณอาคารโซนศูนย์การค้านะคะซึ่งจากการตรวจสอบของท่านบอกว่ามีทั้งหมดสิบหกชั้นค่ะ
โดยอยู่ระหว่างตรวจสอบสาเหตุนะคะว่าเกิดจากอะไรค่ะ
ซึ่งไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันอัคคีภัยทำงานหรือไม่นะคะก็จะต้องมีการให้เจ้าหน้าที่
พิสูจน์หลักฐานเนี่ยเข้าตรวจสอบในทุกประเด็นค่ะสำหรับยอดผู้เสียชีวิตขณะนี้นะคะ
ทางท่านผู้ว่าค่ะก็ได้บอกนะคะว่ามีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสองรายนะคะ
มีเสียชีวิตที่เกิดเหตุเนื่องจากกระโดดลงมาหนึ่งรายค่ะแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลจุฬาหนึ่งรายนะคะ
ส่วนผู้บาดเจ็บค่ะมีทั้งหมดสิบสี่รายนะคะอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬานะคะห้ารายค่ะ
แล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจทั้งหมดเก้ารายด้วยกันค่ะ โดยหลังจากนี้นะคะ
ก็จะมีหนังสือคำสั่งนะคะไปยังสำนักงานเขตปฐุมวันค่ะ
งดใช้อาคารนะคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ
ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
ก็ยังจะคงเกาะติดนะคะเหตุการณ์นะคะที่บริเวณนี้อยู่ค่ะ
เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่นะคะก็ยังคงปฏิบัติงานอย่างเคร่งครัด
เพื่อที่จะนำนะคะระบายกลุ่มควันออกมา
แล้วก็เข้าไปตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ค่ะ
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณจุดเกิดเหตุค่ะ
ขอบคุณคุณพลอยสจีด้วยนะคะอย่างที่คุณพลอยสจีย้ำไปนะคะ
แล้วก็ตรงกับที่ทางเจ้าหน้าที่ของทางโรงแรมเซ็นทาราแกน
ให้สัมภาษณ์กับทางทีมข่าวของไทยรัฐออนไลน์นะคะ
เพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจากโรงแรมเซ็นทาราแกรน
ต้นเพลิงอยู่ที่ฝั่งของห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด
ก็คือชั้นแปดห้องเก็บเอกสารนะคะแต่ว่าควันเนี่ยออกมาเยอะ
เพราะว่าระบบระบายอากาศในตึกจะเชื่อมกันในส่วนของตึกทั้งสองตึก
ทั้งฝั่งห้างแล้วก็ฝั่งโรงแรมด้วยนะคะ เดี๋ยวดูตรงจุดที่เกิดเหตุอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ท่านผู้ชมครับจะได้ชัดเจนว่าจุดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นจุดที่เป็นอาคารนะฮะที่เป็นอาคารที่มีความสูงยี่สิบเอ็ดชั้นนะ
ถ้าตัวโรงแรมของเขาเนี่ยจะเป็นอาคารหลักที่เป็นตึกสูงห้าสิบหกชั้น
อาคารที่เกิดเหตุเป็นอาคารต่อขยายมาจากอาคารหลักมีความสูงยี่สิบเอ็ดชั้นนะครับ
เบื้องต้นมีกลุ่มควันกับเพลิงเนี่ยเกิดขึ้นที่ชั้นแปดที่เป็นสำนักงานโรงแรมเป็นโซนออฟฟิศเป็นจุดขนถ่ายสินค้านะครับ
ตัวเลขล่าสุดของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครยืนยันเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เสียชีวิตสองศพ คาดว่าคงเป็นผู้ที่กระโดด ลง มานะฮะ มีผู้บาดเจ็บณขณะนี้สิบสี่รายนะครับอืม กระโดดลงมาค่ะ
อยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาห้าแล้วก็โรงพยาบาลตำรวจเก้านะครับ ค่ะ ซึ่งก็มีรายงานจากทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะ
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าผู้ชายที่กระโดดลงมาจากชั้นแปดแล้วตกลงมาอยู่ทางด้านล่างเนี่ยนะคะ
มีหนึ่งคนตกลงมาในสภาพที่ใส่เครื่องแบบพนักงานโรงแรมนะคะแล้วก็ช่วงจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ย
พนักงานจะค่อนข้างโกลาหลพอสมควร ก็จะช่วยกันอบพยพลูกค้าด้วยอะค่ะ ครับ
ดังนั้นก็จะเห็นภาพพนักงานที่ทำหน้าที่กันจนจนวินาทีสุดท้ายอะ
ที่ช่วยคนที่ไปใช้บริการออกมาให้ได้มากที่สุดก่อนครับนะคะคือต้องยอมรับว่าห้างนี้คนเยอะ
ใช่ค่ะ โรงแรมก็คนเยอะ ส่วนที่เป็นจุดแสดงต่างก็คนเยอะนะครับ
ทีนี้ค่ะเราได้มีการไปคุยกับทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึงนะคะ
ณตอนนั้นเนี่ยเกิดอะไรบ้างลองฟังดูค่ะ
เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึงบอกว่า
ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะประมาณสักช่วงเย็นห้าโมงเย็นนะคะ
ตอนที่ไปถึงเนี่ยเห็นว่าไฟกำลังลุกไหม้ที่วัสดุจำพวกรัง
พวกกระดาษพวกเอกสารแล้วก็ที่บริเวณท่อแอร์ด้วยนะคะ
เพราะว่าต้นเพลิงเกิดจากชั้นแปดที่ห้องเก็บเอกสารอย่างที่เจ้าหน้าที่บอกไว้
เจ้าหน้าที่ก็ใช้น้ำจากด้านในอาคารนะคะ
ก็ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ช่วงเวลาสักประมาณหกโมงเย็นกว่านะคะ
ซึ่งทางผู้ที่ไปใช้บริการก็ถูกอบพยพออกมา
อยู่ในห้างเซ็นก็เห็นมีคนกรูกันลงบันไดเลื่อนด้านนอกเซ็นกันเยอะมาก
แต่ไม่ได้ติดใจอะไร แต่พอเลือกซื้อสินค้าเสร็จแล้วเดินไปจ่ายตังค์
สุดท้ายเดินไปสามเคาน์เตอร์จึงรู้ว่าตอนนั้นระบบแคชเชียร์ปิด
เพราะไฟไหม้พนักงานบอกให้รีบออกไปโดยด่วน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาซื้อใหม่ นี่อันนี้พนักงานบอกนะ
พอลิฟต์โซนเซ็นมาถึงชั้นใต้ดินรีบวิ่งไปที่จอดรถที่จอดเอาไว้
ใกล้ส่วนของโซนที่จอดรถแล้วก็เห็นมีรถรีบทยอยขับกันออกเยอะมาก
มีเสียงสัญญาณไฟไหม้มีควันอยู่พอสมควรรวมทั้งมีกลิ่นเหม็นไหม้
ซึ่งดูจากสถานการณ์แล้วน่าจะไหม้มาจากบริเวณแถวนี้เลย
ขับออกไปทางถนนพระรามหนึ่ง ก็ใช้เวลาอยู่ไม่นานก็ออกไปได้
แต่เขาบอกว่าช่วงที่อบพยพก็วุ่นวายกันอยู่ที่สงสัยคือ
ไอ้จุดที่เขาได้ยินเสียงไฟไหม้เนี่ย คือจุดที่เขาไป ลานจอดรถแล้ว ค่ะ
แต่ทำไมตอนที่เขาอยู่ในห้างเขาไม่ได้ยินเสียงสัญญาณเกิดเหตุเพลิงไหม้
พนักงานรู้ว่าไฟไหม้ ทำไมไม่แจ้งลูกค้าให้เดินออกจากห้างโดยเร็ว
หรือว่ารีบออกจากห้างโดยเร็วโซนที่จอดรถ ที่จอดอยู่ใต้ดินเนี่ยถือว่าโชคดี
ถ้าไปจอดอยู่ชั้นห้าอย่างเงี้ยใช่อันนี้จะเป็นยังไงอะไร
อันนี้ก็หลายคนที่เขาตั้งตั้งข้อสังเกตไว้นะครับซึ่งเราก็ต้องรอฟังทาง
ให้เขาชี้แจงหลังจากเหตุการณ์เรียบร้อยในวันนี้ด้วยนะ
เพราะว่าจุดเชื่อมชั้นเจ็ดชั้นแปดอย่างที่บอกว่าเชื่อมระหว่างห้างกับโรงแรม
ก็จะเป็นลานจอดรถด้วยเป็นอาคารสูงสำหรับการจอดรถนะคะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
สำหรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้นะคะ
คุยกับพลตำรวจรีธนาธุรเจนรองในแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจนะคะ
ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะท่านพลตำรวจรีธนาคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ณตอนนี้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ไฟไหม้ที่เซ็นทรัลเวิลด์อยู่ที่ทางโรงพยาบาลจำนวนเท่าไหร่คะ
ครับสำหรับโรงพยาบาลตำรวจนะครับ ตอนนี้มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดสิบรายนะครับ ที่เข้ามาโรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็ตอนนี้นอนโรงพยาบาลอยู่สี่รายนะครับ แล้วกลับบ้านสี่ราย แล้วก็ดูอาการสองรายครับ ทุกคนก็อาการปลอดภัยนะครับ ไม่ไม่มีอันตรายอะไรครับ
ค่ะส่วนใหญ่คือเป็นคนไทยใช่ไหมคะคนไทยทั้งหมดเลยไหมคะ

ค่ะเป็นเป็นพนักงานโรงแรมหรือว่าเป็นคนที่เขาไปท่องเที่ยวไปเที่ยวในห้างคะคุณหมอคะ
ตอนนี้โดยประวัติละเอียดเนี่ยเรายังไม่ทราบนะครับแต่ว่าก็มีพนักงานบางส่วนครับแล้วก็ประชาชนบางส่วนครับ

ครับคุณหมอยังได้ยินชัดเจนไหมครับ

ส่วนใหญ่อาการเป็นยังไงครับคุณหมอผู้ที่บาดเจ็บมาอยู่ที่ โรงพยาบาล ก็ตอนนี้
คนก็สบายใจได้นะครับก็พ้นขีดอันตรายนะครับแต่ว่าสี่ท่านที่ดูอาการเนี่ยผมคิดว่าคงไม่น่าเป็นห่วงอะไรครับครับ ครับ
มีมีหนึ่งในผู้เสียชีวิตที่อยู่ที่โรงพยาบาลนี้ไหมฮะ
ไม่มีครับที่โรงพยาบาลตำรวจนี่ไม่ไม่ได้ส่งคนที่เสียชีวิตมาครับ แต่ว่า ไม่ทราบต้อง อาจจะไปที่อื่นครับครับ อ๋อครับ ก็จะมีแต่ผู้บาดเจ็บ ครับ
ครับ ผู้ที่บาดเจ็บทั้งหมดในวันนี้คาดว่าน่าจะออกจากโรงพยาบาลได้วันไหนฮะ
ผมคิดว่าประมาณวันสองวันนะครับ ครับ
ค่ะ ก็คือส่วนใหญ่ไม่ได้อาการน่าเป็นห่วงอะไรใช่ไหมคะ
ครับครับตอนนี้แพทย์พยาบาลของตำรวจก็ดูแลอย่างดีนะครับคงไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ครับครับคุณหมอท่านที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนี้เนี่ยในจุดเกิดเหตุ
ถ้าเผื่อสูดคงสูดควันได้รับกลิ่นไฟอะไรเข้าไปตรงนี้มีอะไรที่จะฝากบอกไปถึงไหมฮะเผื่อไปมีอาการอะไรที่บ้านยังไง
ในกรณีที่สูดควันนะครับแล้วก็ถ้าสูดกลับไปที่บ้านแล้วเนี่ยมีอาการอึดอัดไอหรือหายใจไม่ค่อยออกนะครับ
ผมว่าพรุ่งนี้เนี่ยก็คงต้องมาโรงพยาบาลนะให้หมอเขาดูอาการเล็กซเรย์ปอดนิดนึงนะครับ
ครับ ครับ ค่ะ คุณหมอค่ะดังนั้นขออนุญาตแล้วกันโรงพยาบาลตำรวจคืออยู่ใกล้เลยนะคะ คุณหมอ
ช่วงจังหวะเกิดเหตุคุณหมออยู่ที่โรงพยาบาลด้วยใช่ไหมคะ

ค่ะช่วงนั้นมันโกลาหลยังไงบ้าง

ช่วงจังหวะเอาคนเจ็บเข้าไปอะค่ะ
ในช่วงแรกที่สำลักควันเนี่ยก็
นำส่งนะฮะโดยส่วนใหญ่แล้วก็

เรามีหน่วยรถพยาบาลที่ส่งไปอยู่ในพื้นที่เลยครับ
ก็นำส่งโดยรถพยาบาลมาเลยครับโดยตรงครับ
อืมครับ ทั้งผู้ที่บาดเจ็บทั้งหมด ค่ะ
มีโย่งมีญาติติดต่อกันได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ

ทางฝ่ายของโรงพยาบาลเนี่ยเรามีฝ่ายที่ประชาสัมพันธ์ ติดต่อมาที่ฉุกเฉินได้เลยครับ

ท่านผู้ชมครับมีภาพอยู่ภาพหนึ่งนะครับที่ทำให้เห็นว่า
เขาทำหน้าที่แบบจนสุดกำลังจริง
ใช่ค่ะพนักงานรักษาความปลอดภัยของที่นั่นค่ะ
ของจอสอร้อยนะครับ วิทยุด้านข่าวสารการจราจรลงเอาไว้
บอกว่าพนักงานรักษาความปลอดภัยในลานจอดรถเซ็นทรัลเวิลด์
รับผิดชอบต่อหน้าที่สุดชีวิตยืนปฏิบัติงานท่ามกลางควันไฟไหม้
โรงแรมเซ็นทราแกรน นี่ ไม่อย่างนั้นนี่โอ้โห อืม ค่ะ
ออกไม่ถูกนะคุณเขียนมาสอน ต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่ค่ะ
คือส่วนตัวเนี่ยไปบ่อยไปออกกำลังกายที่นั่นอยู่แล้วอ่า
ดังนั้นคนที่อาจจะไม่ได้ไปบ่อยเนี่ยก็อาจจะหาทางออกยากเหมือนกัน
เพราะว่ามันเชื่อมต่อเยอะคุณเคยไปกับดิฉันคุณยังงงเลย
ผมเนี่ยไปไม่บ่อยเลยไปน้อยมากดิฉันต้องพาคุณเดินเออขึ้นทางนี้นะ
ทีนึงงงนะใช่ใช่จริงเขาแบ่งเป็นหลายปีกหลายโซนหลายชั้น
คือมันเยอะแยะไปหมด ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะ
ครับทีนี้ค่ะมีคนในวงการบันเทิงที่อยู่ในเซ็นทรัลเวอร์เยอะเหมือนกันนะคะ
ในเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นคุณโดมเดอะสตาร์
คุณพีชพัชระคุณพีชพัชระเนี่ยเขาอยู่ที่โรงแรมอยู่แล้ว
นี่เขาเป็นทายาท เขาเป็นทายาทเซ็นทรัลเขาอยู่ที่โรงแรม
ชั้นห้าสิบกว่ากว่าเนี่ยค่ะแล้วก็มีคุณเชียร์ที่คำพร ครับ
เดี๋ยวไล่เรียงแต่ละคนดูหน่อยนะคะว่าคนบันเทิงที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
เขาว่ายังไงกันบ้างคุณโดมเดอะสตาร์นะคะ
โดมจรุวัฒน์เชี่ยวอร่ามทวิตข้อความเล่าเหตุการณ์นะคะบอกว่าตัวเองเนี่ย
วิ่งหนีกันจ้าละวันค่ะเพราะว่าห้างไฟไหม้ควันเยอะมาก
ไม่มีสัญญาณเตือนภัยอะไรหลังเจ้าตัวทวิตอีกครั้ง
บอกว่าออกมาได้อย่างปลอดภัยทุกคนก็เป็นห่วงก็ไปให้กำลังใจนะคะ
ก็เลยฝากให้ประชาชนเปิดทางให้เจ้าหน้าที่ในการไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่โดยรอบ

ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ควรจะผ่านตรงนั้นนะคะ
คุณโดมก็เล่าว่าไปทำธุระที่ชั้นเจ็ดพอดี
แล้วก็เห็นควันไฟก็รีบออกมาจากตัวห้าง

เดี๋ยวฟังคุณโดมเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ

เขาก็อยู่ที่ชั้นห้าสิบสามของโรงแรมเซ็นทารานะคะ

ได้รับคำยืนยันจากผู้จัดการส่วนตัวว่า

อยู่พอดีแต่ว่าหนีออกมาได้ทันเรียบร้อย

เคยเจอค่ะเคยเจอไปออกกำลังกายที่นั่นบ่อย
คุณพีชก็ลงมากินกาแฟ
คอฟฟี่ช็อปด้านล่างประจำ

ที่วันนี้ก็ไปงานที่นั่นพอดีนะครับ

ก็คือนางเอกสาวชื่อดังเชียร์ที่คำพรนะฮะ

นางเอกสาวเชียร์ที่คำพร

บอกว่าตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ว่าก็ออกมาได้อย่างปลอดภัยแล้วนะครับ

ตอนที่ตัวเองอยู่ในศูนย์การค้าชื่อดัง
ที่อยู่ติดกับโรงแรมที่เกิดเหตุไฟไหม้

ดูจากคลิปที่คุณเชียร์ที่คำพรได้โพสต์

แล้วถ้าไฟมันลุกลามแบบรวดเร็วแล้วอลละหมาเนี่ย

นี่ต่างคนต่างก็พยายามจะ ควบคุมสติแล้วก็เดินแบบรีบเดินแล้วอะใช่ไหม ใช่แต่
แต่ก็เขาก็มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการเดินลงบันไดเลื่อนมาเรื่อย

เชียร์ที่คำพร บอกข้อความเอาไว้นะครับ
บอกว่า อยู่กับเหตุการณ์ไฟไหม้อีกแล้ว
แล้วก็บอกว่าออกจากห้างได้แล้วนะคะนี่

พอเห็นว่ารถยังพอเอาออกได้ก็เลยเอารถออกก่อน
เพราะว่าจอดรถไม่ไกลจากทางออกมากค่ะแต่ว่าก็ใช้เวลาติดอยู่ตรงทางออกพอสมควรนะคะ อืมเนี่ยค่ะ ครับ
ดังนั้นณตอนนี้นะคะหยุดการใช้อาคารเป็นการชั่วคราวนะคะ
ยังไม่รู้สาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้นะคะ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
จะเข้าไปตรวจสอบอาคารที่เกิดเหตุ สิบเอ็ด นาฬิกานะคะ
ซึ่งจากเหตุการณ์นี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็ได้รับรายงานแล้วแล้วก็บอกว่าแสดงความเสียใจต่อผู้ที่บาดเจ็บและผู้ที่เสียชีวิต
แล้วก็ฝากหาวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้อีก
แล้วก็หาสาเหตุให้เจอว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
แล้วก็เตือนประชาชนด้วยเดี๋ยวจะวันหยุดยาวช่วงสงคราน
ก็ต้องระมัดระวังเรื่องฟืนไฟด้วยนะคะ
โดยสรุปณขณะนี้ควบคุมเพลิงได้แล้วนะครับ

ที่เหลือคือรอการตรวจสอบเรื่องของสาเหตุและโครงสร้างของอาคาร

ห้างพรุ่งนี้โรงแรมพรุ่งนี้
เดี๋ยวรอฟังจากทางเจ้าของเขาว่าเขาจะว่ายังไง
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสองศพตอนนี้บาดเจ็บเจ็ดคน

นะคะสุดท้ายก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
เป็นภาพที่เห็นแล้วสะเทือนใจจริง

ครู่เดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะ
มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงตีห้าของวันนี้เลยค่ะ
เป็นเหตุการณ์สลดนะคะดาบตำรวจกระหน่ำยิงหนุ่มโรงงานยิงเจ็ดนัดนะ
เสียชีวิตหน้าสถานีตำรวจหน้าสพเมืองสมุทรสาคร
สาเหตุคาดว่าเกิดจากความหึงหวงค่ะเพราะไปรู้ว่าผู้ตายมาแอบจีบภรรยาของตัวเอง
คุยกันแอบมานัดเจอกัน แต่ญาติของผู้ตายรวมทั้งภรรยาของผู้ตายนี่แหละ
เขาบอกว่าต้องขอความเป็นธรรมให้สามีเขาด้วยนะ ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟัง